เราจะอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตาม

แต่เป็นคำพูดของอาจารย์เสรีสุภราทิต

ท่านเป็นรองประธานมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
ท่านบอกว่าเราไม่เคยเจอนะ

เราไม่เคยเจอพายุระดับ

รองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตครับ

ภาคอีสานเตรียมพร้อมรับมือนะ

เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับนะครับ
เร็วที่สุดช่วงบ่ายวันนี้ย้ำอีกครั้ง

มันจะพาดผ่านเข้าสู่ประเทศไทยเต็มตัว

เมื่อเคลื่อนผ่านสปลาวแล้ว

อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลาง

มหาสารคามอำนาจเจริญอุบลรัชธานี

ให้เฝ้าระวังและบริหารความเสี่ยง
เตรียมพร่องน้ำล่วงหน้าเลย

เพราะว่าบางที่คนในชุมชนเขาจะรู้กัน

เกี่ยวกับพายุลูกนี้โดยระบุว่า
ประเทศไทยเรายังไม่เคยเจอพายุระดับซุปเปอร์ไต้ฝุ่นที่พัดเข้าเวียดนามแล้วตรงมาประเทศไทยเลยนะ

ทำให้เราไม่มีประสบการณ์ในการเตรียมรับมือลมและฝน

และฝนจะหนักมากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรต่อวันครับ ค่ะ

กรณีนี้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่สิบสองนะครับ
พายุไต้ฝุ่นโนรูได้เคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามแล้วที่เมืองฮอยอัน
ด้วยความเร็วลมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คาดว่ามันจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนและเคลื่อนผ่านประเทศลาวตอนล่าง
เข้าปกคลุมนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของประเทศไทยที่ไหนอะย้ำอีกครั้งอำนาจเจริญอุบลราชธานี
แล้ว ยี่สิบเก้า กันยายนก็คือวันพรุ่งนี้พายุมันจะอ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับครับ
ซึ่งที่พูดมามันจะทำให้ภาคอีสานเกือบทั้งภาคฝนตกหนักครับโดยเฉพาะจังหวัดที่นะฮะเรามีทำไว้ไหมที่เป็นกรอบสีแดง นะครับที่เป็นกรอบสีแดง
จังหวัดเหล่านี้ท่านต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำท้นตะลิ่งนะครับคุณผู้ชมฮะนี่ครับสีแดงมาแล้วให้ดูกันอีกที
น้ำแข็งอ่านช้าให้คุณผู้ชมที่อยู่จังหวัดนั้นได้ฟังหน่อย
หนึ่งในนั้นคืออุบลไงคุณผู้ชม
นี่ไงเห็นไหมไอ้ที่หมุนอยู่คุณผู้ชมเห็นไหม
ไอ้ขอบพายุเนี่ยมันถึงแล้ว
คุณผู้ชมไม่ต้องไปดูว่าจุดศูนย์กลางมันจะมาเมื่อไหร่นะ
แต่สิ่งที่มันน่ากลัวคือรัศมีเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลมากนักเลยอะ
ถึงว่าคนอุบลที่เป็นแฟนข่าวไทยรัฐทีวีบอกแล้ว

คือจังหวัดริมโขงได้รับผลกระทบแล้ว
เพราะว่าพอรัศมีร์มันเข้ามาปั๊บเนี่ยแหละ

นี่ค่ะให้ดูอันนี้เป็นภาพล่าสุดที่เป็นอยู่ตอนนี้เลยนะ

ถ้าคุณผู้ชมจับตาไปที่แผนที่ประเทศไทย
เห็นไหมล่ะว่ารัศมีของพายุ
มันเฉียดเฉียดอุบลราชธานีของเราแล้ว